มาดูสสใหม่ป้ายแดงกันบ้างเขตยี่สิบหกนะคะกรุงเทพพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้เขามีการเปิดบ้านนะคะเปิดบ้านริมน้ำในซอยเอกชัย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ
เจ้าของฉายาใจถึงพึ่งได้วันอยู่บำรุง

แปดร้อยกว่าคนเลยนะคะสำหรับชาวบางบอนชาวหนองแขมเนี่ยที่มาให้กำลังใจ

คือขอบคุณที่ทุกคะแนนเสียงที่ให้มาจนทำให้ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสอีกครั้งหนึ่ง

เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามีซีนอารมณ์ดราม่าด้วยนะแบบจัดเต็มบนเวทีเลยค่ะ

ที่บ้านอาคารใจถึงพึ่งได้ในบ้านริมคลองของครอบครัวอยู่บำรุง
ก็อย่างที่บอกไปมีชาวบางบอนน้องแข็ม
เกือบแปดร้อยคนมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ร่วมรับประทานอาหาร
ในโอกาสที่ในวันอยู่บำรุงได้รับเลือกตั้งเป็นสสป้ายแดงครั้งแรก
หลังจากลงสมัครรับเลือกตั้งมานานถึงสิบแปดปี
พร้อมกันนี้เนี่ยนะคะนางลำเนาแม่ของสสวันก็อวยพรให้ลูกชายเนี่ยประสบความสำเร็จ
บอกว่าดีใจค่ะที่ลูกชายได้เป็นสสแต่ถ้ามีตำแหน่งอื่นด้วยจะดีใจกว่านี้
ในวันกล่าวว่าอาจารย์แม่เป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในการเลือกตั้งครั้งนี้
พร้อมกับกล่าวติดตลกด้วยค่ะว่าขอให้แม่เนี่ยเตรียมเงินเอาไว้ด้วย
เพราะว่าเร็วนี้เนี่ยเขาจะยุบสภาเลือกตั้งใหม่กันแล้ว
นะคะ อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห พูดเผื่อไว้เลยนะ บอกแม่ไว้ล่วงหน้า

เขาบอกว่าพอต้อนรับแขกเหลือเรียบร้อยเสร็จแล้ว
ในวันเขาก็ขึ้นไปเปิดใจบนเวที
พร้อมมีการก้มกราบพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
โดยมีลูกชายนายอัชวินอยู่บำรุง
หรือว่ากาโม่เนี่ยยืนอยู่ด้วยไม่ห่างเลย
ไปดูบรรยากาศบนเวทีกันหน่อยค่ะ
เป็นสสนี่ ไม่ยากแล้วนะ
ผมกว่าจะเป็นได้นี่ยากนะครับ

ขุนศึกฝั่งธนเฉลิมอยู่บำรุงมีแล้ว
ผมในวันอยู่บำรุง ขออาสาเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันของชาวฝั่งธนบุรี
พี่น้องสามคนโต้งหนุ่มชาย
ทุกคนจำพ่อแม่ตัวเองดีนะ
เรียนจบสวนกุหลาบทุกคน
ปริญญาตรีปริญญาโททุกคน

ไม่มีผมจำพ่อแม่ผมได้

ยัดเยียดวลีต่ำช้าอันนี้มาให้กับครอบครัวผม

ผมเป็นขวัญใจสื่อมวลชนช่วงนี้นะครับผม
พี่น้องครับ ประชุมสภามาสามสี่นัดห้านัด
พ่อส่งไลน์หวนส่งไลน์มา

เพราะผมจะพูดแล้วว่าอย่าเพิ่งสะเอะ ยังไม่ถึงเวลา
ผมเนี่ยเคยใฝ่ฝันว่าเป็นสส
ไปตลอดกาลของพวกตมหนองแขม ขอบคุณพี่น้องชาวตมหนองแขมขอบคุณนะขอบคุณ ขอบคุณจริงๆไม่ต้องมาเรียกผมว่าท่าน ผมคือไอ้หนุ่มของพี่น้องเหมือนเดิม เห็นไหมคะ
มีทั้งดุเด็ดเผ็ดมันแล้วก็ทราบซึ้งน้ำตาไหล น้ำตาไหลก็มา
ครบรถครบรถครบรถบรรยากาศเหมือนเวทีอะไรสักอย่าง
อันนี้เป็นในส่วนของคุณวันอยู่บำรุงนะคะ
ทีนี้มาดูเขาบอกว่าต้องไม่พลาดเลยนะ
เป็นการวิเคราะห์ของอดีตดาวสภาฝีปากกล้านะคุณพ่อร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะ คะ อ่า ค่ะ อ้อ
เขาเคยได้รับฉายานะคะขุนศึกฝั่งทน
คู่กับนายสมัครสุนทรเวชที่มีฉายาว่าขุนพลกรุงเทพ

ใช่มีการวิเคราะห์ด้วยนะว่าการเมืองจะเป็นยังไง

ขออนุญาตกราบเรียนนะครับ รอให้เขาตั้งครม.สักนิด
ทรงเนี่ยบอกท่านเลย อยู่ยาก แต่พอ
ตั้งครมแล้ว ผมอาจจะนัด
เนี่ยท่านนี้เป็นอดีตดาวสภาฝีปากกล้าเลยนะคะ

ดึงคนได้นะ ใช่สนุกนะคะนะคะก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าคำทายของร้อยตำรวจเอกเฉลิมเนี่ย พูดมัน
เรื่องของการยุบสภาจะเป็นจริงหรือไม่อย่างไร
แต่คนก็ทายไว้เยอะ คนทายไว้เยอะเอาก็ให้กำลังใจครับ
คุณธนทรก็ถ่ายไงเมื่อสักครู่ เออถ่ายไว้เยอะนะครับบอกว่าอีกไม่นาน นะครับ ไม่นานไม่ครบเทอม
ก็ว่ากันไปกับเรื่องของการเมืองนะครับวันนี้ก็นำมาฝากกันเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญที่มันมันก็ใกล้ตัว